ต่อไปข่าวนี้แหมดิฉันต้องเงยมองก่อน

สยองจริงฝ้าเพดานข้างบนคุณผู้ชม
เหมือนกับมีมือน่ะยื่นลงมา
เฮ้ยศพคนหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูค่ะ ครับ
ตอบมาก่อนคุณสืบสกุลหลอนไหม เห็น แว็บเนี้ย เออ หลอน สิ

ก็ใช่สิคะเนี่ยพอเห็นแบบนี้นะนะ

นี่น่ากลัว ศพหรือเปล่า?เออ
ใช่อันนี้ทุกคนคอมเมนต์เหมือนกันหมดเลย

เอ้าแล้วทำไมขึ้นไปอยู่บนฝ้าเพดานแบบนั้น

แล้วได้ยินเสียงแบบกุกกุกกักอยู่บนฝ้า

เห็นเนี่ยเห็นไอ้ที่เหมือนมือผีเนี่ย
จริงก็รู้ว่าอ๋อมันตัวเงินตัวทอง

สักประมาณห้าสิบกว่ากิโลเหมือนกัน

แล้วดิฉันก็อยากรู้ว่ามีใครจับได้หรือยัง

เออแล้วจะยังไงต่อคะ
ปิดท่อน้ำเสียมันเดินเข้าออกฝ้าเพดานของตัวบ้านหรือเปล่า

แล้วก็อธิบายไปเลยว่ามันคือตัวอะไรนะฮะ